ตอนนี้นะคะฟุตบอลไทยก็กำลังได้รับความนิยม
ผู้ปกครองหลายคนก็ส่งบุตรหลานของตัวเอง
ฝึกฟุตบอลค่ะเพื่อหวังว่าจะเติบโตขึ้นมากลายเป็นนักเตะอาชีพ
อาจจะลืมไปว่าสร้างแรงกดดันให้กับเด็กของตัวเองค่ะ
วันนี้มีมุมมองดีๆของพานุพงศ์วงศานะคะอดีตกองหลังทีมชาติไทย
เขามีมุมมองอย่างไรติดตามได้กับรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
เริ่มจากคือแบบเป็นเป็นลูกนักฟุตบอลเลยครับ
ติดตามผมไปไปสนามเรื่อยๆก็คือแบบโตมาก็โตกับฟุตบอลเลย
ไปซ้อมไปแข่งก็คืออยู่กับฟุตบอลตลอด
อดีตกัปตันทีมชาติไทยอย่างพานุพงษ์วงศา
ได้เผยถึงจุดเริ่มต้นความชื่นชอบในเกมลูกหนังของน้องวอร์มอัพ
เด็กชายภาสวัสดิ์วงศาลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
ที่มีความข้างคล้ายฟุตบอลอยู่ในสายเลือด
พานุพงศ์ยอมรับว่าอยากให้ลูกชายก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้
แต่กระนั้นแล้วจะไม่สร้างความกดดันให้กับเด็ก
ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการประคับประคอง
ให้เขาเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขกับเพื่อนในวัยเดียวกัน
ก็แน่นอนครับก็อยากให้เขาไปไปไปสู่จุดที่สูงสุดที่เขาสามารถทำได้
คือแบบพวกทีมชาติเลยหรือว่านักบอลอาชีพเลยครับ
แต่แต่คือไม่ได้กดดันเขาคือคือเราพยายาม support เขา
พยายามแบบ พยายามประคองเขาไปให้ได้ให้ให้ไปถูก
ก็คือในแต่ละวันก็พยายามพาเขามาเจอมาซ้อมบอลอะไรปกติ

ก็คือแบบพยายามให้เขามีความสุขก่อนนะครับ
ตอนนี้ส่วนในอนาคตเป้าหมายก็ถ้าเป็นไปได้ก็ก็ก็ดีครับ
ก็คือมันยังมันยังอีกไกลเพราะเขายังเพิ่งเจ็ดขวบอยู่ครับตอนนี้
อกจากนี้อดีตกัปตันทีมชาติไทยยังบอกอีกว่า
ในอนาคตอยากให้ลูกชายใช้ความสามารถของตนเอง
หากต้องการตามความฝันในการเป็นนักเตะอาชีพ
โดยจะไม่มีการใช้เส้นสายเข้าช่วยอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องจะผลักดันเขาไปอยู่ทีมใหญ่ๆเงี้ยแน่นอน
คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่ทำก็คือแบบ
ผมจะไม่เอา เอาชื่อเสียงของตัวเองเข้าไปฝาก
หรือแบบเหมือนเส้นสายเงี้ยผมจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน

เขาไปด้วยฝีมือเขาเองครับ
ขณะที่พันธาอากาศเอกสุประชัยเหลืองเลิศวันชัย
ผู้ที่มีโอกาสคุกคลีกับน้องวอร์มอัพมากที่สุด
ได้บอกเล่าถึงความสามารถของลูกศิษย์คนนี้ว่า
เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ด้านการยิงฟรีคิก

ก็มีโอกาสพัฒนาได้ในอนาคต

หนึ่งเลยคือเขาเขาต้องบอกว่าเขาชอบ
รักในฟุตบอลนะครับก็น่าจะเหมือนพ่อเขานะครับ

แล้วก็ที่เด่นก็คือฟรีคลิก
ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับน้องวอร์มอัพนะครับ

โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปด้วยช็อตสุดท้ายนะครับ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
แม่ช็อตจบสุดยอดนะคะน้องวอร์มอัพค่ะ
ในวันนี้นะคะก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า
ถ้าเราให้การสนับสนุนแล้วก็ฝึกสอนเขาอย่างถูกวิธี
อย่างเช่นให้เขามีความสุขในทุกวันของชีวิตค่ะ